เรียกได้ว่าตอนนี้โอ้โหฮอตสุดค่ะ

อยากจะรู้ความเป็นไปของเธอวีดีโอคอลถามถ่ายกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ซึ่งโบเองก็เปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐมาเลย
ว่าช่วงนี้เอาจริงพี่ชีวิตก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง

ข้อหนึ่งนี้นะคะไล่จับงูบุกเข้าบ้าน

ช่วงนี้โอ้โหเป็นสาวฮอตมากเหลือเกินนะคะไม่แม้กระทั่งหนุ่มนะ
งูก็มาบ้านเข้ามาถี่เหลือเกินตัวเล็กตัวใหญ่มาหมดค่ะ
ข้อสองทำอะไรอะโบสวยๆแบบนี้รีวิวค่ะรีวิวคอลลาเจนเออเป็นธุรกิจของเธอเธอทำเองนะคุณผู้ชมนะส่วนข้อสามจิตใจสงบนิดนึงไปทำบุญค่ะ เสริมดวงเสริมความเป็นสิริมงคล เออและข้อสี่ก็คือความคิดถึงที่มีให้ ค่ะ อ่าสักหน่อย
แฟนละครนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของสาวโบกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะโบเมลดานะคะ ก็สำหรับที่คำถามที่พี่แจ็คถามโบมา
เขาก็เป็นงูที่มีความสุภาพนะคะ เข้าตามตรอกออกตามประตู
เขาก็เลย มาลอกคราบไว้ในในแอร์ค่ะ
หมู่บ้านนี้ก็คือ เยอะดีค่ะ
ครบครบทุกชนิดเลย บ้านเลขที่ก็
ช่วงนี้ถ้ากิจกรรมอยู่บ้านนะคะ ขายคอลลาเจนค่ะ
เป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ คือผิวมันจะเนียนขึ้น
อย่างเงี้ย

แล้วก็อยากทำงานมาก

นั่นแหละค่ะ ก็รอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันดีขึ้นก่อน
แล้วก็เจอกันแน่นอนนะคะ
อันนี้เอาจริงคุณผู้ชมคือคลิปสัมภาษณ์ก่อนที่น้องเนี่ยจะประกาศว่าน้องโสดนะคุณผู้ชม
ไปดูในอินสตราแกรมว่าตอนนี้น้องโบเป็นยังไงบ้าง
เฮิร์ตหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวก็เจอกับภาพนี้เลยนะฮะ

เขาบอกว่าโซดายูสุคือดามใจได้ดี
เอาดามใจเลยเหรอก็ชัดเจนแล้วนะเอาของกินดามใจไปก่อนแล้วกันนะ

พอเข้าส่องไปดูอีกทีค่ะคุณผู้ชมก็เจอลีลาการรีวิวเลย
รีวิวอินทภารำเป็นไงดูสวยขึ้นไหม
ใช้ฟิลเตอร์ตาโต เอาเป็นตลกไป
คลิปนี้เนี่ยน้องโบเขาตั้งใจทำให้ดูว่ากินอินทภารำแบบไหนถึงจะไม่ฝาดนะฮะ
ต้องกินแบบแนวนอนอันนี้เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ว่ามันช่วยได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปลองทำดูแล้วกัน
ช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องโบนะหากิจกรรมสนุกถ่ายคลิปเล่นไปก่อนคลายเครียดนะจ๊ะ
น้องโบเนี่ยเป็นสาวสวยแล้วก็เก่งแล้วก็มากความสามารถอยู่แล้วด้วย
เราเชื่อว่าคนสวยเศร้าไม่นานหรอกเนาะ